ย้ำแน่นอนว่ารอยยิ้มแบบนี้แหละครับ
สาระสีสันเรื่องน่ารักของ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐที่เก่าเวลาเดิมมาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับถ้าบอกว่าช่วงเวลานี้หน้าฝนนะครับ
ทางท้องทุ่งนะครับมีดอกดอกหนึ่งครับดอกบุกครับดอกใหญ่มาก

ไปติดตามชมสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกันเลยครับ นี่คือคลิปที่คุณพี่ทองล้วนเรืองใสส่งมาจากบ้านช่องฝางอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับกำลังเบ่งบานเกิดขึ้นทั่วไร่เลยครับ
งานนี้พี่เขาบอกว่าได้เป็นเมนูเด็ดทันที
ทิศเป้เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
เป้อยากจะซ้อนท้ายด้วยคนครับ
สาวน้อยคนนี้ดูเธอปั่นจักรยานตอนแรกจะขึ้นนั่งด้วยครับ

คนอะไรเก่งเก่งจังเลย
ปั่นจักรยานยกล้อแบบนี้

เห็นดำใต้น้ำนั่นคือเต่าทะเลนะครับคุณผู้ชม

เข้ามาเล่นใกล้กับนักท่องเที่ยว
รู้สึกว่าเต่าตัวนี้จะคุ้นเคยและเป็นกันเองมาก

แม่แม่แม่แม่เต่าก็เข้ามาใกล้
นักท่องเที่ยวก็มีความสุขแล้วครับ
แม่แต่เป็นทิศเป้ไปใกล้ๆเต่าแบบนี้นะครับ

เคยทานหมูสไลด์สดแบบนี้ไหมครับ

กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ความรัก
รวมตัววันใด
อะไรก็หยุดไม่ได้นะที่รักนะ
เราจะอยู่แบบนี้กันใช่ไหมที่รัก
อย่าไปสนใจว่าโลกจะหมุนเปลี่ยนไป

แม่แม่แม่แม่มีความสุขกันจังเลยนะครับ

ทิศเป้เห็นแล้วหวานจนน้ำตาลขึ้นตา

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ